หลายท่านบอกในใจตัวเองบอกว่าตอนนี้คิดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าจังนะครับ
แต่ว่าการทำความดีแล้วก็การร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
รวมถึงการทำกิจกรรมต่างเนื่องในวันสำคัญวันนี้
ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่เราจะได้น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านนะครับ
ดังนั้นผมพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมของการทำความดีในหลายพื้นที่กันนะครับ
เริ่มกันที่นายภัยศาลสิงห์ธรรมนะครับพร้อมด้วยเพื่อนศิลปินได้ร่วมกันเร่งวาดภาพพระบรมสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โครงการคิดถึงพ่อเป็นภาพที่วาดด้วยสีอะคิลิกนะครับบนผนังอาคารสูง สิบสอง เมตร
ที่บริเวณอาคารในตลาดเกษตรสุวพันธ์เมืองทองถนนอ่างทองสิงห์บุรีตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ
เพื่อให้แล้วเสร็จในวันที่ สิบสาม ตุลาคมคือวันนี้ให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ
และวันครบรอบสองปีวันคล้ายวันสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับ
ส่วนที่จังหวัดยะโสธรนะครับนายธนิสรจิตมาบ้านนากอก
ตำบลทุ่งค้าตำบลบุงค้าอำเภอเริงนกทา
อดีตพนักงานบริษัทหันไปทำเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสาน
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
แล้วก็ได้ปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์พร้อมกับแปรอักษรเป็นพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับ
แล้วก็สมเด็จย่าพร้อมข้อความสถิตในดวงใจตราบนิดนิรันดิ์
เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ

นายสนามหุ่นทองอยู่ที่บ้านโนนตูมใต้ตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งค่ะ
เป็นครูอัตราจ้างโรงเรียนอนุบาลวังโป่งนะคะ
ก็ได้น้อมนำแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มาปรับใช้ในการพลิกผืนดินเสื่อมโทรมให้กลายเป็นผืนดินที่อุดมสมบูรณ์นะคะ
จากนั้นก็แบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งสำหรับการขุดสระเก็บน้ำแล้วก็เลี้ยงปลา
พร้อมทั้งปลูกพืชผักสวนครัวและไม้ผล
มีการต่อยอดด้วยการทำโฮมสเตย์ค่ะ
เป็นการรองรับนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจจะศึกษามาดูงานกันด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการทำเกษตรแบบผสมผสานตามหลักของในหลวงนั่นเองค่ะ ครับ
จากที่เพชรบูรณ์นะคะคุณผู้ชมมาดูที่สุโขทัยกันบ้างค่ะ
บริเวณโดมโรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลกที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะคะ
นายสมพร ฮีเกษม ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสวรรคโลก
ก็เป็นประธานกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองสวรรคโลก
สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน
นักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทุกหมู่เหล่านะคะ
ร่วมกิจกรรมพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศล
ครบรอบสองปีวันคล้ายวันสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
และที่สำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
องค์การมหาชนถนนพระหลโยธินตะบนคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ได้จัดนิทัศกาลในหลวงในความทรงจำระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ ตุลาคมนี้
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
ภายในงานจัดแสดงเรื่องราวพระอัจฉริยภาพด้านการเกษตรเศรษฐกิจพอเพียง
พร้อมเรียนรู้ทักษะทางด้านนวัตกรรมเกษตรเศรษฐกิจพอเพียง
จากการอบรมวิชาของแผ่นดินและการอบรมเชิงปฏิบัติการ
ทำเกษตรผสมผสานสำหรับวัยทำงานในหลักสูตรหนึ่งไร่
พร้อมเลือกซื้อสินค้าเกษตรปลอดภัยกว่า สองร้อย ล้านค้า
ตลอดจนชมการแสดงดนตรีประกอบบทเพลงพระราชนิพล
และบทเพลงแห่งความคิดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
ศิลปินหลากหลายสาขาด้วยนะครับ